คุณผู้ชมค่ะจะพูดถึงคนบันเทิงนะ

ล่าสุดค่ะการเลือกตั้งเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
พักชูนโยบายขายสีสันประชาสัมพันธ์นะคะ
และที่สำคัญทุกครั้งของการเลือกตั้ง

คนบันเทิงมีใครนะที่ลงสมัครบ้างนะคะ
สร้างสีสันให้กับพักการเมืองต่างได้เป็นอย่างดี
เลือกตั้งปีล่าสุดนี้ปีหกหกนี้ซุปตาคนไหนพาเหรดลงสนามการเมืองบ้าง
วันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบตึงมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะในสกู๊ปพิเศษจ้า
เปิดสนามเลือกตั้ง สองห้าหกหก บอกเลย คนบันเทิงของพวกเราไม่มีคำว่าแผ่ว
ตบเท้าลงสมัครเลือกตั้งชิงเก้าอี้สสรอสานฝันให้ประชาชนกันแบบละลานตา
ประเดิมความปังกันที่นางร้ายเบอร์ใหญ่อ๋อมสกาวใจ
ที่ขอเปิดตัวลงสมัครสอสอกับพักเพื่อไทยแบบสับระดับตัวแม่
เลือกตั้งรอบนี้แม่เลยขอลงสนาม

อุดมการสุดมุ่งมั่นที่สำคัญแม้พูดชัดมาครั้งนี้มาเพื่อชนะ
ไม่ได้มาเพื่อแพ้นะจ๊ะ อู้เลิศ
ส่วนนุ่มคนนี้ฟิล์มรัฐภูมิจู่ก็เตอร์ไพรส์กองเชียร์
หันไปจับคั่วกับพักพลังประชารัฐเปิดตัวแบบเลท่อเอ้ยหล่อเท่
ชูอุดมการปังอยากเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาบริหารประเทศกับคนรุ่นเก่า
เสริมทัพให้บ้านเราเมืองเราไปไกลระดับโลก
ภูมิใจไทยภูมิใจทำเพื่อเธอ
ในขณะที่สาวสวยเสียงดีดีกรีลูกคนดังสองวงการ
เพลงชนธิดาอัศวะเหม
ก็ขอสารต่อภารกิจครอบครัวนักการเมืองอีกครั้ง
ด้วยการเปิดตัวลงสมัครเลือกตั้งรวมพักดังภูมิใจไทย
แหม่พักนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเขาหรอกนะจ๊ะ
ก็พักคุณพ่อหวานใจของน้องเพลงคนกันเองทั้งนั้นเลย
แต่บอกเลยว่าระดับน้องเพลงลูกแม่ตู่มาเอง
สวยครบโปรไฟล์รถแบบนี้พักก็ดีแฟนก็ดี
แบบนี้มีลุ้นถูกใจชาวปากน้ำไม่ยากหรอกมั้ง
มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา
ยังคะยังไม่หมดคนบันเทิงหัวใจเพื่อประชาชน
กับการเลือกตั้ง สองห้าหกหก ยังมีอีกเพียบ
ทั้งนักร้องดังเมธีลาบานูนมาในนามพักประชาธิปัตย์
หรือจะเป็นนางแบบสาวขายาวลูกหมีรัศมี
ก็มีลุ้นลงพักเดียวกันไม่ยาก
ตลกน้ำดีคิงก่อนบ่ายก็เปิดตัวกับพลังประชารัฐ
เรียกกระแสไปแล้วเมื่อปลายปีก่อน
ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล
แต่ที่ต้องจับตามองให้ดีนั่นคือเพชรกรุณพล
และหมิวสิรินพัฒน์ที่หอบเอาอุดมการมาซบพักกระแสแรง
อย่างก้าวไกลที่เตรียมมัดใจคนรุ่นใหม่
บอกเลยว่าเข้าสภาเมื่อไหร่ฟาดให้น็อกทุบเท่านั้น

เรื่องการเมืองก็ว่ากันไปแต่ฉันชอบอะไรรู้ไหม
ชอบเพลงประจำแต่ละพักโอ้โหต้องทำเมดเล่กันมาแล้วนะ
แต่ฟังแบบนี้แล้วก็ใช่
คักนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่
ให้กับพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสแบบว่าเลือกผู้แทนคนใหม่เข้ามาก็ได้นะคะ